นี่แหละครับ รถฟอร์จูเนอร์นี่วิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ

จะกลับบ้านปั๊บเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันนึกขึ้นได้เลย
จริงเราก็พวกเราก็ผ่านประสบการณ์แบบนี้ ครับ
จำได้ไหมเวลาเขาทำกันแล้วเขาจะมีไอ้แผ่นเหล็กอะ
ไอ้แผ่นเหล็กคือปิดเอาไว้

เคยคิดไหมขับรถมาแล้วคิดว่าเฮ้ยมันจะพลบลงไปไหมวะ
หรือว่ามันจะเลื่อนหรือมันจะมันจะหงายมันจะอะไร

ใครใช้ฟอร์จูเนอร์ชุดช่วงล่างเท่าไหร่ครับ

ชุดช่วงล่างหน้าเนี่ยเท่าไหร่
รถเก๋งคันเล็กถ้าเปลี่ยนทั้งชุดสามหมื่นได้

แต่ว่าอาจจะต้องเช็คต้องเปลี่ยน

หัวปากเลยก็วงจรปิดจับภาพรถบรรทุกสิบล้อขนทราย

คือขับมาตามถนนเขาแล้วก็ขับผ่านถนนที่คือเปิดผิวการจราจร

พอล้อหลังรถสิบล้อเคลื่อนผ่านไอ้จุดตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ

มันซุดตัวเราไปเป็นรูโบช่องยาวใหญ่เลยนะ

ล้อหน้าตกเลยติดแงกคาอยู่ไปไม่ได้แล้วครับ
มันมืดเร็วหกโมงเย็นเมื่อวานนี้

ใกล้สี่แยกศรีอยุธยาน่ะ

ถ้าช่วงนี้ต้องบอกทะเบียนกันหน่อยแล้วกัน
ทะเบียน แปดกไก่ลจุฬาหก

ติดคาอยู่ครับที่เบิร์ตบอก

แปด ฮะ แปดเมตร

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนคนขับคือพี่เจดนิพัฒน์อ่ำสุดใจ

ไม่เจ็บแต่ตกใจเป็นผมก็ตกใจพี่
พี่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเป็นผมผมก็ตกใจเหมือนพี่

ครับมาสิคนนี้มาเลยมาหน้าตาตื่นเลย

ว่ากรุงเทพมหานครทราบเรื่องนะครับ
ก็มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็ชี้แจงบอกว่า
น้องนักข่าวตรงนี้มันเป็นโครงการก่อสร้างของสำนักการระบายน้ำนั่นแหละนะ

บ่อพักน้ำตรงนี้เนี่ยจะพักเวลาน้ำรอระบายไง

แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเปิดทำงานต่อไง
แล้วคนงานจะมาเริ่มงานอีกครั้งห้าทุ่ม

เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ซะก่อน

รถนะครับที่ประสบอุบัติเหตุก็ไป

จากศรีอยุธยา เรียบร้อย
ไหมพี่คนขับ ไม่เจ็บใช่ไหม ไม่เจ็บครับ ใส่เข็มขัดป่ะครับ
Belt ป่ะ โอเคนะอ้าวต้องทุกคนต้องคาด belt ไว้ คาด belt ครับ

เอ๊ะทำไมอาจารย์ชัชชาติต้องขอดูทะเบียนอะ
นี่แสดงว่าอาจารย์ชัชชาติเป็นแฟนไทยรัฐทีวี

ล่าสุดเจ้าหน้าที่กองโรงงานช่างกล
เอารถเครนมา มายกฟอร์จูเนอร์ออกครับจากถนนที่ทรุดตัว
ที่เรียบร้อยแล้วตำรวจเดี๋ยวจะเรียกบริษัทรับเหมาเนี่ยมาสอบสวน คุณประมาทอะ
คุณประมาทอะอ้าวแล้ว แล้วรถบรรทุกมันวิ่งได้เหรอครับ

เอาไว้ชั่วคราว เ พื่อก่อสร้างเพื่อ ทำงาน ค รับ เออ

จากถนนว่างตอนเช้ามืดนะดอมพี่ก็ขับ

มันจะมีหนึ่งช่องที่ที่เป็นปูนอยู่นอกนั้นเขาจะปิดเขา

นะอะไรไม่รู้มันจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง

คือถ้าใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ใช้ที่มันมั่นคง
คือเราไม่มีทางรู้หรอกจะมีรถใหญ่วิ่งผ่านบ่อยแค่ไหนอะ เออ อืม
แต่เอาจริงนะคือคนที่ผ่านเส้นไหนประจำก็จะรู้
อย่างลงด่วนดินแดงมาน้ำแข็ง จะรู้เลยคือท่อฝา ท่อมัน เยอะมาก อ๋อ เออท่อตรงไหน
เราจะต้องแบบเบี่ยงซ้ายก่อนแล้วค่อยหักเข้าอย่างนี้
แล้วที่แล้วถ้าเรามุ่งหน้าด่วนดินแดงไปฝั่งนู้นมุ่งหน้า

ฝาท่อตรงหน้าหน้าทางเข้าศรีปฐุม
โทษทางหอการค้าถ้าเล่นวิ่งเลนขวาสุดนะ
ปุ๊บบึ้งปุ๊บบึ้งปุ๊บบึ้งปุ๊บบึ้ง
ทำให้มันเรียบไม่ได้ให้มันพอดีกันไม่ได้